โคราชนะฮะไปดูกับเกษตรกรนะฮะ
เป็นอดีตคุณครูวัยเกษียณที่ผันตัวเองมาปลูกต้นชวนชมครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตหลังเกษียณมาปลูกนั่นปลูกนี่หลายคนทำแล้วประสบความสำเร็จ
ที่นี่คือตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ไปเจอกับนางสุธีชูศักธนาเดช
อายุหกสิบสามปีเธอเป็นอดีตข้าราชการครูวัยเกษียณ

บอกแบบนี้ว่าจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นชวนชมส่งขาย
เธอเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว
แล้วก็ลองผิดลองถูกกับต้นนี้

ศึกษาวิธีการปลูกให้ต้นชวนชมมีคุณภาพดีและแข็งแรง

จนสามารถปลูกต้นชวนชมให้สวยงาม

เออมันดูไปไกลนะ
เหมือนกับพวกบนทรงบนไซเหมือนกันเนาะ
แล้วเวลาออกดงออกดอกมาสีชมพูสวยงามด้วยครับ
ตอนนี้เธอยึดเป็นอาชีพหลักแล้วนะในการปลูกต้นชวนชมขาย
แล้วสร้างรายได้ยังไงบ้างเธอบอกว่าขายนะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาท
ราคาย่อมเยาว์ จนถึง หนึ่งพัน บาทราคาถูก
แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ความสวยงามขายทั้งแบบหน้าร้านของเธอ
รวมไปถึงออนไลน์ ทำเล่นไปคุณผู้ชม
ยุคนี้สมัยนี้ใครเขาก็ออนไลน์กันเป็นหมดแล้ว

เผื่อใครยังถนัดโทรไปสอบถามก็โทรไปได้นะครับ
ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อสื่อสารกันง่ายแล้วได้เห็นภาพกันด้วย